ส่วนเรื่องที่เราจะตรวจสอบในสายตรวจโซเทียล
ทางเช้าข่าวชัดโซเชียลวันนี้เป็นกรณีสืบเนื่อง
ที่เรานำเสนอว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาโชว์ของลับ
แล้วก็มาสำเร็จความไคร้โชว์สาวคนหนึ่ง

เป็นภาพนี้ในขณะที่เธอจะเดินไปทำงาน

เฟซบุ๊กไลฟ์เลย เรียบร้อยเลย

คือหลังจากที่เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคนนี้

ซึ่งตอนนี้ผู้ชายคนนี้เข้ามอบตัวแล้ว
ซึ่งคนที่แถลงข่าวเมื่อวานนี้ก็คือ

แถลงความด้วยตัวเองเลยนะคะ
แล้วเขาก็ยอมรับบอกว่าจริงก็อยากไปพบแพทย์เหมือนกันนะ
แต่ว่าค่ารักษาพยาบาลในโรคนี้

นางสาวเมธาวีซึ่งเป็นคนที่ถ่ายคลิปนี้

การที่ผู้ชายคนนี้ได้เข้ามอบตัว

นำตัวนายธัญพัฒน์ศรีนพนัน
อายุยี่สิบเก้าปีอาชีพขายของ

มาแถลงข่าวแล้วก็มาขอขมา

นายธัญพัฒน์เขายอมรับบอกว่า

ความไคร้ต่อหน้าผู้เสียหายจริง

เวลาเห็นหญิงสาวหน้าตาดี

ที่ผ่านมาพยายามหาเบอร์โทรศัพท์ของหมอ

แต่พอพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่าย

อยากรักษาเหมือนกันเขายืนยันแบบนี้นะคะ

คือก่อนหน้านี้เขาเตรียมไปซื้อ

รอขอขมาผู้เสียหายด้วยตัวเองเลยนะคะ
ที่บริเวณสะพานลอยสองครั้ง

สุดท้ายก็เลยมอบตัวกับตำรวจนะคะ

เนื่องจากภรรยาต้องทำงานหนักที่ทำไป

ได้ไปสาบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายที่
บอกว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก

บอกว่าถ้ามีอาการป่วยลักษณะนี้

หรือบอกครอบครัวให้รับรู้
และเพื่อแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะ

บอกว่าผู้หญิงทั่วไป
หากเจอเหตุการณ์แบบนี้อาจจะปล่อยผ่านไป
เพราะว่าเห็นเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วก็กลัวด้วย

ก็เลยอยากจะให้ตำรวจส่งตัวไปรักษามาก
กว่าการจับขังคุกค่ะ

ตั้งแต่ที่เจอเลยคือ เอ่อไม่ไม่ได้คิดว่า
จะเป็นได้รับความสนใจขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้คิดจะเอาเรื่องเขา
ตาไม่ดีนะคะ แล้วก็ลักษณะรูปพรรณเนี่ยคือดูไม่ได้มีความผิด
ถ้าจะเรียกว่าไม่ไม่เอาเรื่องเนี่ยคงไม่ใช่คือ

แต่ว่าผู้ที่นำแถลงข่าวเมื่อวานนี้

ตำรวจนครบานเลยนะคะส่วนทางคดีเบื้องต้นเนี่ย
ตำรวจเขาแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์อันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
มีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะก่อนนำตัวส่งฟ้องศาลต่อไปค่ะ